ต่อกันอีกค่ะยังมีเรื่องของวัยรุ่นตีกันอีก

เหมือนกับเป็นแหล่งสีสันย่านความบันเทิงยามค่ำคืนของกรุงเทพใช่แล้วทีเนี้ยปรากฏว่ามันมีการรุมทำร้ายกันหน้าผับเกิดขึ้นเนื่องจากว่าผู้ชายคนนึงอะไปช่วยเพื่อนสาวของ
ตัวเองที่ถูกล้วงของลับในผับอ่าเออ
ก็เลยไปต่อว่ากลุ่มที่ไปทำแบบนั้นพอต่อว่าไปเสร็จปุ๊บผับ
กลุ่มนั้นนะคะดักรออยู่หน้าผับแล้วก็รุมทำร้ายเขาแบบนี้
เออ คือนี่คือหลายคนแล้วก็รุมคนคนเดียวจนเขาร่วงไปกองกับพื้น
แล้วก็มีคนพยายามมาช่วยนะคะเนี่ย เหตุการณ์เกิดขึ้นนี่คือกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนเลยนะคะ
คืออย่างที่บอกว่าเขาออกมายืนคุยกันอยู่พักนึง
แล้วกลุ่มที่ดักรออยู่หน้าผับก็รุมทำร้ายทั้งต่อยทั้งเตะทั้งกระทืบเนี่ยต่อยก่อนแล้ว
หลังจากนั้นก็ตะลุมบอลกันเลยค่ะนี่คือรุมหนึ่งนะคะ
พอมีคนเห็นเหตุการณ์ก็มีผู้ชายอีกคนนึงเนี่ยเข้ามาช่วยก็โดนรุมตามไปด้วยอีก อ่า
กว่าที่จะมีคนไปมาห้ามแล้วก็สามารถที่จะแยกกลุ่มวัยรุ่นนี้ออกมาได้ก็มีคนหนึ่งเนี่ยเนี่ยถูกต่อยจนร่วงไปแล้วเขาบอกว่าเกือบตายอะค่ะ
อืม ถามว่าเรื่องราวเกิดขึ้นยังไงหนึ่งในผู้บาดเจ็บชื่อว่านายจำนะเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
วัยรุ่นกลุ่มที่มารุมทำร้ายเนี่ยเข้าไปลวนลามเพื่อนผู้หญิงของเขาคืออยู่ในผับไง
เข้าไปลวนลามยังไงรู้ไหมเอามือล้วงเข้าไปในกางเกงเพื่อจะจับอวัยวะเพศ
โอ้โหมันก็ผิดอยู่แล้วอะคุณไปลวนลามเขาอะ พอเขารู้เรื่องเขาก็เลยเดินไปตบหัวผู้ชายคนที่ทำ
แต่ไม่โดน จากนั้นก็แยกย้ายกันไปก็นึกว่าอะก็จบปรากฏว่ากลุ่มนี้มาดักรออยู่หน้าผับ
แล้วก็รุมโทษนะคะรุมกระทืบแบบนี้เลย ดูหน้าเขาสิครับคุณผู้ชมโอ้โห
ตำรวจโรงพักชนะสงครามนะคะก็บอกว่าไม่เป็นไรรู้รูปภัณฑ์สันธารคนร้ายหมดละ
เพราะว่าได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในผับกำลังตามตัววัยรุ่นผู้ก่อเหตุทั้งหมด
มาดำเนินคดีอยู่นี่ต้องโดนสองอะไรนะ
ต้องโดนกระทำอนาจารย์ด้วยนะ อีกนิดนึงก็จะ ล่วงละเมิด ทางเพศอยู่แล้วนะใช่ครับ ให้ผู้หญิงไปฟ้อง ด้วยนะ
ให้ผู้หญิงไปแจ้งความด้วยนะเออโอ้โหทำแบบนี้กันนี่อุกอาจมากจริงจริงนะคะ
แล้วตัวเองก็ไม่ได้ทำถูกเลยด้วยอืมไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ
ยังตีกันอยู่เลยเป็นงานกาชาติที่หนองบัวลำพูค่ะ
วัยรุ่นเป็นสิบเลยนะคะรุมทำร้ายผู้ชายคนเดียว
สิบรุมหนึ่งอีกแล้ว ที่มันแย่ไปกว่านั้นคือเนี่ยค่ะ
รุมทำร้ายทั้งกระทืบทั้งต่อยทั้งเตะจนเขาลงไปกองกับถนน
ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือใช้จักรยานยนต์พุ่งเหยียบซ้ำอะค่ะ
เนี่ยเห็นไหมคะ โอ้โห จิตใจมันโหดเยี่ยมกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
งานกาชาตินะครับอืม ซึ่งหลังจากที่กลุ่มวัยรุ่นสิบคนนี้
รุมทำร้ายผู้ชายคนนั้นจนพอใจแล้วทั้งต่อยทั้งเตะทั้งกระทืบ
เอามอเตอร์ไซค์ชนซ้ำจนเขาสลบเหมือดอยู่กับพื้นเนี่ย
ก็แยกย้ายหนีไป แล้วเขาบอกว่าชาวบ้านนะบอกว่า
เห็นทุกปีเลยอะเนี่ยตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่แบบนี้
ทุกปีเกิดขึ้นทุกปีเลยสำหรับวัยรุ่นตีกันในงานกาชาติ
จังหวัดหนองบัวลำพูคนที่ถ่ายคลิปมาเนี่ยเขาบอกว่า
ขอเถอะนะเจ้าหน้าที่จัดงานอะมันก็ดีประชาชนทุกคนอะ
เขาก็อยากไปร่วมงานได้ความสนุกสนานแต่ช่วยเข้มงวดดูแลความปลอดภัย
แล้วก็กวดขันเรื่องพวกนี้หน่อยมันไม่ไหวแล้วต้องเอาเหมือนที่งานวัด
งานหนึ่งที่เป็นแสดงหมอลำที่ทหารอาสาสมัคร
เออพระขึ้นบอกว่าตีกันจะปรับเท่าไหร่นะสามล้าน
กับอีกงานหนึ่งที่เป็นทหารที่เป็นอาสาสมัครที่เขามาดูแลความเรียบร้อยอะ
ก็คือเอาเลย เออใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ตีใช่ไหมโดนตีด้วยนะ ทหารตีเลยอะ
จริงไม่อยากให้มันถึงขั้นที่เราจะต้องเป็นเหมือนกับตาต่อตาฟันต่อฟันแบบนั้น
คือเราก็พยายามที่จะไม่เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนแล้วนะแต่ก็อยากให้ทุกคนเคารพกฎหมายด้วย
กลัวเหลือเกินนะฮะเด็กสมัยนี้ครับ